หลังจากเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเมื่อวานนี้เก็บชัยชนะได้ค่ะ

ที่สองนัดหลังก็ชนะติดต่อกันด้วยค่ะ

ครึ่งแรกยังทำอะไรกันไม่ได้ทั้งสองทีมเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์
ปั่นด้วยขวาแต่สุดท้ายก็หลุดเสาออกไปค่ะ
เกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอกันนะคะ

ขึ้นเป็นจ่าขึ้นเป็นรองจ่าฝูงชั่วคราวมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน

ส่วนวันนี้นะคะมีแข่งขันสี่คู่ด้วยกันค่ะ

และวันนี้นะคะอย่าลืมติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทาง
นัดเปิดสนามนัดเปิดฤดูกาลนะคะ
เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศแล้วนะคะ